ตามความคืบหน้าของคดีเศร้านะคะที่ว่าแฟนหนุ่ม ต้องบอกว่าใช้คำว่าว่าที่เจ้าบ่าวแล้วแหละ ขับรถไปรับว่าที่เจ้าสาวหลังเลิกงานแล้วปรากฏว่าจังหวะจะจอดเทียบรับอยู่แล้วเนี่ย คุณนัทว่าที่เจ้าสาวเดินออกไปรอแฟนหนุ่มคุณอ้ำและ คุณอ้ำเนี่ยคุณผู้ชมจะเห็นรถคันสีขาวเนี่ยมากำ ครับ อืมครับ

แต่งงานอยู่แล้วพ่อเนี่ยทั้งพ่อกับแม่ก็เตือนลูกไปนะว่าลูกเอ้ยช่วงนี้เนี่ยห้ามขับรถนะคือมันเป็นความเชื่อของคนใต้อ่ะค่ะคือครอบครัวเจ้าสาวเขาเป็นชาวใต้เนอะเขาบอกเป็นความเชื่อคนใต้ว่าคนที่อายุเป็นเจ้าเพศคือ๒๕แล้วก็กำลังจะแต่งงานเนี่ยจะเนื้อหอมเพราะฉะนั้นห้ามขับรถเด็ดขาดมันเป็นอันตรายสุดท้าย

ต้นพ่อบอกว่า ก็ให้กฎหมายจัดการก็แล้วกันถ้าคนขับอยากจะมาขอขมาศพพ่อก็ไม่ห้ามพ่อก็คงอโหสิกรรมให้แหละเพราะถอยพ่อโกรธเกลียดอะไรยังไงลูกพ่อก็ฟื้นขึ้นมาไม่ได้อีกแล้ว ผมว่าไม่ใช่หรอกไม่ใช่หรอกตัวนี้อ้างไป
ต่างหากเองห้างเองเนี่ยนะเพราะวงจรปิดตัวนี้มันมันเชื่อมันเป็นสิ่งที่สำคัญนะผมว่านะ จะอ้างยังไงก็เรื่อง
เขาก็มีสิทธิ์จะอ้างเตือนตลอดว่าเรื่องรถเรื่องอะไรนะผมว่าลูกนะมันเวลามันใกล้
มาแล้วพยายามว่าเออต้อง หยุดสักหน่อย

ก็ไปรับ นั่นมันผมว่ามันไม่น่าจะเกิดนะแต่มันเกิดมาเกิดมาแล้วก็เราผมใจกว้าง ผมไม่ว่าหรอก
ผมไม่ว่าครับผมไม่ว่าเพราะว่าเออเรามนุษย์ด้วยกันใช่ไหม
ถ้าเกิดแล้วได้รับผิดชอบมันก็ดีอยู่

คนเราในเมื่อเกิดเป็นมนุษย์คน

ไม่รู้จะพูดอะไรถึงคนขับรถบรรทุกเหมือนกัน
เพราะลูกแม่ก็จากแม่ไปแล้ว

ความฝันที่กำลังจะแต่งงานของลูกแม่ก็ล่มสลายไม่ทันได้ตั้งตัว

คนใต้เขาถือนะลูกอย่าไปขับรถนะเข้าวัยเบนเจอร์เพศ

แฟนคลับไปรับไปส่งตลอดเพราะคุณอ้ำเขาดูแลตลอด
มีจังหวะหนึ่งอะค่ะจังหวะที่คุยอยู่แม่เนี่ย
แม่หันไปมองรูปที่โลงอะค่ะ
แล้วก็บอกว่าเออลูกแม่เกิดมามีบุญวาสนาแค่นี้แหละ

ใครที่คิดจะดื่มแล้วขับ
แต่พอดีแต่ถ้าเป็นไปได้ไม่ต้องดื่มเลย
เพราะสุดท้ายแล้วคุณเห็นไหมว่า
หัวใจคนเป็นแม่คนนี้มันแตกสลายขนาดไหน

คือเราอยากให้เขามาทำตามที่
ให้ถูกต้องตามที่เขาทำให้ลูกเราเสียหาย
เพราะลูกเรากำลังแต่งงาน
อืม เตรียมหมดไว้ทุกอย่างแล้ว เตรียมหมด

เมื่อวานก็ยังได้คุยกันอยู่

ชาติหน้ามีจริงเราก็มาเป็นแม่ลูกกันอีก
ไปเร็วไปไม่ต้องมีทุกข์มีที่สุข ไม่ต้องห่วงข้างหลัง
เบื่อมาก มีบุญวาสนาแค่นี้ ไม่ต้องเป็นห่วง
ในส่วนนี้เรา อโหสิกรรมให้กับคนที่ทำให้ลูกเป็นแบบนี้ไหมครับ?

เพราะเราไม่รู้ว่าเขาอุบัติเหตุอุบัติเหตุหรือว่าเขายังไง
ผลที่ตามมา คือมันหมดหมดทิ้งทุกอย่างเลยให้คิดว่า ดื่มกินเพื่อความสนุกความทุกข์อยู่
อยู่กับตัวที่ว่าได้
ความทุกข์ก็มาอยู่กับตัวเราเนาะ
ยังไม่รู้เหมือนกันว่าจะจัดพิธีชาปนกิจเมื่อไหร่
เพราะว่าต้องรอญาติจากทางใต้ขึ้นมาร่วมงานด้วย
เพราะว่างานเนี่ยจัดที่จังหวัดเลยใช่ไหมคะแต่คิดว่าก็คงจะไม่เกินวันจันทร์ที่ สิบสอง ธันวาคมนี้ค่ะ
น่าเศร้ามากนะครับเพราะว่ากลายเป็นว่ารูปพรีเวดดิ้ง
ที่ตั้งใจจะใช้ในงานแต่ง ยี่สิบห้า ธันวาคริสต์มาสค่ะ
กลายเป็นว่าต้องเอามาใช้ตั้งหน้าโรงศพในงานศพแทน
ใช่ แล้วเห็นว่าว่าที่เจ้าบ่าวก็แทบไม่ได้นอนทั้งคืนเลยอะ

นอนเฝ้าศพทั้งคืนเลยนะ
ใช่ค่ะแล้วชุดเจ้าสาวที่เขาควรจะได้ใส่

มันก็ต้องถูกมาตั้งโชว์ที่หน้าโลงศพนะคะแสดงความเสียใจด้วยจริงๆค่ะ